เหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับที่จังหวัดพิศนุโลกนะฮะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งนะครับว่ามีเหตุฆ่ากันตาย

ก็เข้าไปตรวจสอบในพื้นที่สวนยาง
เจ้าของสวนยางถูกฆ่าปาดคออยู่ในสวนยางตัวเอง
แต่ทีนี้มันมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในวันเดียวกัน
ก็คือเหตุการณ์ชายคลุ้มคลั่ง
สองเหตุนี้มันเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะฮะ
คือตอนกลางคืนเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้ง
ว่าพบศพของนายทวนโสพรมอายุห้าสิบหกปี

ที่บ้านใหม่พนมทองตำบลบ้านกลางอำเภอวังทอง
จังหวัดพิศนุโลกนะครับมีบาดแผลถูกฟันด้วยของมีคมตามลำตัวหลายแห่ง
แล้วก็ถูกปาดคอฮะคราบเลือดตามลำตัวและใบหน้าเต็มไปหมดเลยนะครับ
ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุพบอาวุธปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอก
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ตอนที่เข้าไปตรวจสอบในเบื้องต้น
ยังไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าใครเป็นคนก่อเหตุนะครับอันนี้คือเหตุการณ์ที่ตำรวจเนี่ย
ไปตรวจพื้นที่ช่วงค่ำเมื่อคืนนี้แต่ถ้าย้อนกลับไปในช่วงเวลาประมาณตอนบ่ายของเมื่อวาน
ชาวบ้านในหมู่บ้านน้ำรินซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ติดกับบ้านใหม่พนมทอง
บ้านใหม่พนมทองคือมีคนตายใช่ไหมแต่หมู่บ้านน้ำรินเนี่ยแหละฮะ
มีชายคุ้มคลั่งคล้ายเมายาเสพติดพูดจาไม่รู้เรื่องฮะ
แก้ผ้าปีนขึ้นไปบนหลังคาโรงยางแบบนี้เลยตะโกนโหกเวกโวยวาย
ตรวจสอบทราบชื่อคือนายพงศ์อายุ ยี่สิบสี่ ปี ปีนขึ้นไปแบบนี้แล้วใช่ไหมฮะ
ก่อนหน้านั้นเขาใช้มีดจี้รถจักรยานยนต์ของชาวบ้านคนหนึ่ง
แล้วก็ถามเองไปไหนพี่ไปด้วยชาวบ้านกลัวสิคุณ
ชาวบ้านเลยขี่รถจักรยานยนต์ทั้งที่มีคนซ้อนท้ายนะคุณ
คุ้มข้างซ้อนท้ายเข้ามาในหมู่บ้านบริเวณโรงยาง
ที่มีคนอยู่จำนวนมากพอมาถึงนะคุณ
พี่เจ้าของรถจักรยานยนต์วิ่งหนีเลยทิ้งรถเลย
นายพงศ์เนี่ยเอามีดไล่ฟันชาวบ้านแถวนั้นไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะฮะ
ยังโชคดีก่อนที่นายพงศ์จะปีนรถชาวบ้านที่จอดไว้
และกระโดดขึ้นไปบนหลังคาแบบนี้ตำรวจต้องเข้าไปเกลี้ยกล่อม
ดูวินาทีเกลี้ยกล่อมนี้ก่อนนะฮะ

แล้วก็ตำรวจมาพยายามเกลี้ยกล่อมสุดท้าย
คุมตัวนายพงศ์เอาไว้ได้นะครับ
เชือกมัดมือมัดเท้าไว้นะฮะ
แล้วอย่างตำรวจก็คุมตัวไปสอบสวน
ถึงสาเหตุกรรมคุ้มคลั่งที่สพวังทอง

ทีนี้ครับสอบสวนมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หมู่บ้านบ้านใหม่พนมทองนะ

ถูกมีดฟันหลายแผลจนเสียชีวิตที่สวนยางนะครับ
สอบสวนในเบื้องต้นสองเหตุนี้เกี่ยวข้องกันครับ
เพราะว่านายพงศ์คนคุ้มคลั่ง
ก่อนหน้านั้นไปเสพกัญชากับลุงทวนผู้ตาย
เพราะอะไรคุณสวนยางของลุงนายพงศ์
อยู่ติดกับสวนยางของลุงทวนผู้ตาย
แล้วคาดว่านายพงศ์ถูกผู้ตายพูดสั่งสอน
และทำให้เกิดความไม่พอใจ
ลงมือก่อเหตุฆ่าลุงทวนตายช่วงเวลาประมาณเที่ยง
และจากนั้นตัวเขาก็เลยคุ้มคลั่งฮะมาจี้รถชาวบ้าน
แล้วก็อารวาสบนหลังคาแบบนี้
แต่ทั้งหมดทั้งมวลตำรวจบอกว่าต้องสอบสวนนายพงศ์เชิงลึก
และละเอียดอีกครั้งเพื่อหาสาเหตุครับ
เรื่องต้นตรวจสอบไม่พบสารเสพติดในร่างกายนะ
แล้วก็ต้องประเมินอาการทางจิตเวทนะครับ
มีรายงานนะครับว่าญาติของลุงทวนซึ่งเป็นผู้ตาย

หลังทราบข่าวพยายามจะเข้ามาดูศพลุงทวน
แต่คุณผู้ชมเกิดช็อกเสียชีวิตไปอีกรายหนึ่ง
กลายเป็นว่าครอบครัวลุงทวนลุงทวนถูกฆ่าตายใช่ไหม
ญาติอีกคนช็อกเสียชีวิตเพราะได้ข่าวว่าลุงทวนถูกฆ่าตายนะครับ
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานนะฮะ

หากผู้ก่อเหตุคือนายพงศ์จริงเนี่ยก็จะถูกจับเข้าคุกนะครับ